คุณผู้ชมฮะข่าวแรกเนี่ยเรื่องวุ่นใช่ไหม

ข่าวนี้มาทำให้ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้าง
เมื่อทุกชีวิตมีความสำคัญ

และน้องตกลงไปในคลองได้อย่างไร

น้องรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงไปช่วย

ไม่ใช่เด็กฮะเป็นสุนัขครับ

น้องหมาตกลงไปในคลองตรงนี้กู้ภัยเนี่ยโอ้โห ลงไปกันเชียงฮะ
กันเชียงเพื่อไปช่วยน้องหมาที่อยู่ตรงใต้คานนะฮะ
นี่ครับจุดเกิดเหตุที่พลเมืองดีไปพบเห็นเจ้าสุนัขจรจัด
ก็ตกลงไปตรงคลองกั้นเกาะกลางของถนนสาธรณ์นะฮะ

ซึ่งคลองสาธรณ์กว้างราวห้าเมตรลึกประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูและตำรวจสน.
ทุ่งมหาเมฆลงพื้นที่ตามที่รับแจ้ง
ก็พบสุนัขจรจัดเพศเมียสีน้ำตาลมันตกลงไปในคลองไอ้คุณ
พยายามดำผุดดำไหว้ปีนป่ายขึ้นริมตลิ่งแต่มันขึ้นไม่ได้นะครับ
จนน้องนี่หลบไปอยู่ใต้คานพยายามหาที่เกาะ
ส่วนพี่เองก็คือพี่มานพฤทธิเดชอาสาสมัครรหัสท่าเรือ สามสิบสาม
พี่ตัดสินใจฮะสวมเสื้อชูชีพกระโดดลงไปในคลอง
เพื่อช่วยน้องโดยค่อยเข้าไปประคองร่างน้องเอาไว้
น้องขัดขืนไม่ไหวน้องหมดแรงคุณ
น้องตะเกียกตะกายว่ายน้ำอยู่นานนะครับ
ทีนี้พี่มานพก็ค่อยให้เพื่อนอาสาสมัครด้านบน
ช่วยกันหน่อยช่วยกันดึงแบบนี้
จนกระทั่งเอาน้องขึ้นมาได้
นะครับ ช้อนสะพายแร่งแล้วยกขึ้นมาเลย
ตอนตกลงไปไม่รู้น้องตกลงไปอีท่าไหนนะคุณนะ
แต่คงขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่าขนาดกู้ภัยพี่นบเองเนี่ย
มันไม่มีที่เกาะนะฮะพี่ก็ต้องไปขึ้นอีกจุดหนึ่งนะครับ
สุดท้ายนะช่วยชีวิตน้องได้อย่างปลอดภัย
กลางความโล่งใจของทุกคนนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับแจ้งมาว่า
เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นสุนัขจรจัดไม่มีเจ้าของตอนนี้เลยตั้งชื่อน้องว่า
อีแดงตั้งไว้แบบนี้ก่อนเลยเพราะตัวเขาสีน้ำตาลแดงนะฮะ
ตอนที่นำขึ้นมาจากคลองได้แล้วนะครับมันก็เอาแต่นอนฟุบอยู่บนทางเท้าเนี่ย
เพราะมันคงเหนื่อยมันอาจจะนึกว่าโอ้โหไม่รอดซะแล้ว
แต่สุดท้ายก็รอดนะครับแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่พยายามจะหาอะไรให้มันกินนะฮะ
อ้าว พอเอาของมาให้มันกินมันหายไปแล้วคุณเดินหายลับไปกับตานะครับ
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าอีแดงคงหลงวิ่งข้ามมาที่เกาะกลาง
แล้วไม่รู้อีท่าไหนนั่นแหละฮะพลัดตกลงไปในคลอง
โชคดีมีชาวบ้านมาเห็นเข้าประสานกู้ภัยมาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน
ทุกชีวิตมีค่ากู้ภัยบอกแบบนี้นะครับ